ส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงซึ่งเป็นหมอนวดนะฮะ
ไปลงทุนทำงานกับเพื่อนที่โปรตูเกตแล้วก็ไปถูกฆาตกรรม
ฆ่าตัดคอนำศีรษะไปทิ้งไว้ริมชายหาด
คนไปเจอเข้าทางครอบครัวที่เมืองไทยรู้ข่าวก็ยอมรับว่าทำใจไม่ได้
โดยเฉพาะพ่อของผู้เสียชีวิตป่วยติดเตียงอยู่นานครับ
พอรู้ว่าลูกสาวนั้นเสียชีวิตไม่ยอมทานข้าวตรอมใจตนตัวเองนั้น
ตายตามลูกสาวไปนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่นะฮะไปอยู่ที่บ้านตะเคราะห์ครับที่
ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ก็ไปคุยกันกับครอบครัว
ของนางนัชยาเจนจบอายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่ง
เป็นหมอนวดสาวที่ถูกฆ่าหันศพในโปรตูเกต
โดยนางสมหวังใจงามพี่สาวของผู้ตายก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตเนี่ย
รู้วันที่สองเมษายนที่ผ่านมาและทันทีที่ทราบข่าว
นายเมียดวัยแปดสิบหกปีซึ่ง
เป็นพ่อของผู้ตายเนี่ย ป่วยติดเตียงมานานร้องไห้เสียใจเลยครับ
จากนั้นอาการซุดลงเรื่อยจนกระทั่งเสียชีวิต
เมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา ทางด้านของนางเสยวัย
ปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายก็ล้มป่วยตามอีกคนนะฮะเพราะว่าเสียใจมาก
และทุกครั้งที่พูดถึงน้องสาวที่เสียชีวิตไปเนี่ยแม่ก็จะร้องไห้
ตลอดเวลาครับเพราะว่าน้องสาวเป็นคนดีเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ
ไปทำงานต่างประเทศก็ส่งเงินมานานกว่าสองปีแล้ว

พี่สาวผู้ตายก็ยังบอกด้วยนะครับว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกันกับน้องเนี่ยคือคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ

น้องบอกให้ดูแลพ่อกับแม่ให้ดีนะ
แล้วก็ฝากทำบุญถวายผ้าไตรให้ด้วย
ส่วนการนำศพน้องสาวกลับเมืองไทยนั้น
โดยงานที่เกี่ยวข้องช่วยครอบครัวนี้ครับ

กลับมาที่เมืองไทยต้องการจะมาประกอบพิธีที่เมืองไทย
นะครับเพราะว่าญาติพี่น้องก็เสียใจมากแม่ก็ล้มป่วยพ่อก็เสียชีวิตตามลูกสาวไปนะครับ